วันนี้เป็นเจ้าภาพด้วยครับผม อืม

เห็นเพื่อนมากันเห็นแขก

โดยเฉพาะอย่างยิ่งหรีดพระราชทาน

ดีใจแทนตัวดีใจแทนครอบครัว

ณวันนี้ที่

จ๋า ทำใจได้แล้วหรือยังคะพี่ อ๋อ

อายุก็ ก็น่าจะ

ก็ไม่ไม่เชิงก็แต่อาจจะไวไปนิดนึง

เกรงใจก็ไม่อยากให้ใคร

พอรู้ทีเดียวก็เปี้ยงเต็มหน้าเลย
นะคือเฮ้ย ไงดีแต่โอเค

อะไรให้งานมันเกิดขึ้นได้อย่าง

มัน มัน มันแกล้งหรือเปล่าวะ
อำกันนะแต่อำแบบนี้ไม่หนุกแน่แต่
ก็ไม่ได้อำ ที่สุดแล้วก็เอาจริงดิ เอาจริงๆนะ ขณะกำลังเช็คข่าวอยู่เนี่ย
ปรากฏว่า เออเฮ้ยมันไปถึงไหนแล้วว่าเราจะไปเยี่ยมมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่า ข่าวเด้งมาปึ้ง เร็วมากนะ พวกเธอนี่เร็วมาก ปึ้งเฮ้ย
เช็คอีกทีหนึ่งเพื่อนอ๋อ โอเคป่ะเตรียมตัวกันเพื่อน อายุมากขึ้น
เราก็เพื่อนกินก็น้อยลงอะเพื่อนตายจะเยอะขึ้น เพื่อนพอพอเพื่อนเราจากไปแล้ว
ภาพวันเก่าๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันมันกลับมาไหมพี่ นั่นก็เป็นธรรมดา คือเราก็ต้องมานั่งทบทวนละ
รูปเก่าๆเราก็มีเยอะ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ใครถ่ายไว้มันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ถ่ายง่าย
สมัยก่อนมันเป็นฟิล์มเนี่ยมันเพราะฉะนั้นทุกทุกรูปที่เก็บไว้มันจะ มีค่ามาก
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นระบบแบบสมัยนี้ แต่ภาพที่สำคัญที่สุดคือภาพที่จำได้
แล้วก็เออนึกถึงวันนั้นเนี่ยบ้านตัวอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าเปลี่ยนไปหมดละ
ผลักผลักผลักผลักผลักเลย แล้วก็เออก็เลยคิดว่า อะ ก็คงไม่ได้ไปไหนฮะ
ก็คือ อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็คงไปกันทีละคนสองคนแล้วล่ะ
ถามว่าเศร้าอะไรแบบขนาดนั้นไหมไม่ได้เศร้าอะไรขนาดนั้นเพราะรู้ตัวดีเหมือนกันว่าก็ ก็เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะอะไรเราก็ไม่รู้เราก็นึกว่า ก็คงอยากจะส่วน
ตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนานๆทีก็ทักทีเอ้ยเป็นไงแต่ก็ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้เล่นไม่ได้คุยกัน โผล่มาอีกทีหนึ่งเพื่อนโทรมาหาที่บ้านเลย
เฮ้ยพรุ่งนี้มึงรีบไปเยี่ยมเลยนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้เจออีก
บอกเอ้ยตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมแต่ ค่ำนี้ ตัวไปก่อนแล้ว
มันเร็วอย่างนั้น หืม มีคำพูดอะไรไหมพี่ที่แบบวัน นี้เราไม่ได้ไปหาเขาแหละ
เรามีคำพูดอะไรที่แบบ อยากจะ บอกเขา แกจะบอกเขาไหมคะ อ๋อมันรู้อยู่แล้ว
คือ ถ้ามันถ้ามันรู้อยู่เนี่ยถ้ามันดูอยู่มันก็จะบอกว่า
ขอโทษนะต้องใช้คำว่าที่เรียกเพื่อนว่ามัน เพราะว่ามันติด
การ คือถ้าถ้าตัวรู้อยู่แล้วเนี่ย ตัวก็คงจะพูดว่าเฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยไม่ต้องก็ได้ เฮ้ยเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็อยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ย จริง
เขาเป็นคนที่ไม่อยากให้ทุกคนลำบากใช่ไหมครับผม เกรงใจ คือตัว
ตัวเป็นอีกอันหนึ่งคือเป็นทั้งทั้งเกรงใจคนและเป็นคนขี้รำคาญ
คือ มันวุ่นวายมันถ้าเพื่อนรู้แล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่ต้องลำบากมาเยี่ยม
ต้องมาเจอแล้วก็ต้องมานั่ง เอ้ย ดูต้องมานั่งให้เพื่อนเพื่อนมาเห็นกู
แล้วกูต้องให้กำลังใจเพื่อนอีก การเยี่ยมไข้เดี๋ยวนี้มันไม่
การเยี่ยมไข้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าเกิดบางกรณี เพราะฉะนั้น
มันคือตกลงคนไข้จะต้องให้กำลังใจคน ที่มา
เยี่ยมหรือเปล่าด้วยอีกต่างหากก็เลยแบบ วุ่นวายตัวมันก็เลยคงรำคาญ
เพราะว่าตรงนี้มีคนทำให้เยอะ มากแล้ว
เราก็เราก็ได้แต่ว่า เขียนอะไรนึกเขียนถึง
แล้วก็ได้ได้ คิดถึงตัวมากขึ้น
อย่างที่เราโพสต์ลงไปนั้นมันมาจากความรู้สึกจริงๆเลยใช่ไหมคะพี่

เลี้ยงรุ่นคราวหน้ามันไม่ไม่ไม่เจอละตัว

มา จับสลากจับฉลากปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ปีนี้ยังนัดกันว่าจะจะมีแฟร์ยึดรุ่นเลย
เพราะว่าจะอายุอายุเท่าๆกัน

เรารำลึกถึงกันอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ
ถ้าเราเจอกันเราก็จะเว้นที่ให้ตัวไว้ที่หนึ่ง
วัยวาวุ่นวัดนาค ปกให้ฟังนิดนึง นิดนึงนิดนึง คร่าวๆที่ที่รู้สึกว่าเป็น ตำนาน ของวัดนาคปกโอ้ โหเล่าเรื่องเลยเหรอ คร่าวๆได้ไหมฮะ เอาแบบ ว่าเป็น เป็นตำนาน ของพี่ตัวที่เราจำได้ว่า ถ้า
พี่จะใช้คำว่าตัวนี่ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองหล่อ
เพราะนั้นตัวเองตัวเนี่ยตอนเรียนหนังสือนะคือตอนสมัยนี้เราเราเราอาจจะห่างๆกันบ้างด้วยครอบครัวและและวิชาชีพ
แต่ตอนเรียนหนังสือเนี่ยเป็นแก๊งเดียวกันเป็นหัวหกก้นขวิด
ทั้งจุฬาเขาจะแบบ เหม็นไอ้กลุ่มเนี้ย นะสี่ห้าคนเนี้ยจะไปไหนมาไหนก็จะ เอ่อซ่าไปทั่ว
ตัวจะเป็นคน ที่ไม่รู้ตัวเองว่าหล่อจนกระทั่งมีคนเห็นแล้วเอาไปถ่ายแบบ
แต่หลังจากถ่ายแบบเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่เคยคิดอีกเลยว่าตัวเองหล่อ
เพราะฉะนั้นการแต่งตัวแต่งเนื้อเสื้อผ้าจะซกมก ผมกระเซิงใส่รองเท้าแตะมาเรียนอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือเป็นความที่เขาไม่ไม่ได้ยึดติดว่าเขาต้องมาแอคอะไรทั้งสิ้น ซึ่งเราทุกคนเป็นอย่างนั้นกันหมด
ขืนมันขืนเอาคิดดูหน้าตาอย่างนี้เป็นเพื่อนมันได้ แสดงว่ามันไม่ได้ต้องเป็นแก๊งนะแก๊งรูปหล่ออะไรไม่ใช่
ก็เลยเป็น กวนหนึ่งที่สมัยนั้นจุฬาก็จะแบบ คนในจุฬาเขาอาจจะหมั่นไส้หมั่นไส้หน่อยเพราะนั้นสร้างมา
เอาแค่นี้คร่าวๆแล้วกันเพราะว่ามันคงมาเล่าเรื่องอะไรยาวๆตอน lighting ขนาดนี้ไม่ไหว นะจ๊ะ แดดนะ ได้ค่ะ